ของเส้นใหญ่หน่อยค่ะ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ไม่ใช่ผัดไทยด้วยนะคะ ครับ
เป็นเรื่องของพระ เขาบอกสงสัยพระรูปนี้น่าจะเส้นใหญ่มาก
เพราะขนาดเสพเมถุนแล้วยังไม่ต้องศึกเลยค่ะ
ขออนุญาตที่ต้องขึ้นคลิปแล้วเป็นเซ็นเซอร์อย่างนี้เพราะมันคือ
คลิปหลักฐานการเสพเมถุนของพระรูปนี้คลิปความยาวเจ็ดนาทีนะคะ
เขาบอกว่าเฉาวงการผ้าเหลืองอีกแล้ว
อีซ้อขยี้ข่าวสองโพสต์เรื่องราวอื้อฉาวพระผู้ใหญ่รูปหนึ่งในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีบอกว่า
พระในคลิปเป็นอดีตพระอุปัชฌาย์เคยดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลแห่งหนึ่งในกาญจนบุรี
ชาวบ้านไปจับได้ว่าแอบเสพเมถุนกับสีกา หลักฐานก็คือคลิป เจ็ด นาที ความยาว เจ็ด นาทีคลิปนี้นี่แหละ
แล้วเสียงคนของผู้ชายในคลิปก็เป็นเสียงของพระรูปนี้ชัดเจน
หลักฐานแน่นขนาดนี้แต่ที่ผ่านมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงเจ้าคณะปกครองสงฆ์
ยังไม่ลงโทษขั้นเด็ดขาดไม่ได้จับศึกแค่ปลดจากตำแหน่ง
แล้วก็ยังปล่อยให้ทำหน้าที่อุปชาพระแล้วก็เนรได้ตามปกติ
จนเป็นที่วิพักษ์วิจารณ์ว่าสงสัยคงเส้นใหญ่มากจริง
ล่าสุดวันนี้นะคะ นางเนตรทิพย์เจริญวัยผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา
จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยสั่งการเลยให้เจ้าหน้าที่สำนักพุทธลงพื้นที่วัดน้ำลาดเหนือ
ที่อำเภอเหล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรีตรวจสอบข้อเท็จจริง
พื่อดำเนินการตรวจพระวินัยสงฆ์แต่ก็ไม่เจอตัวพระในคลิป
พระในคลิปคือพระอาจารย์น้าวหรือว่าพระครูขันติกาญจนคุณอดีตเจ้าอาวาสนะคะ
ก็เลยให้พระลูกวัดติดต่อรู้มาว่าพระอาจารย์น้าวเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็ประสานสำนักพุทธที่สุพรรณบุรี พระวิทยาพระวิญญาธิการในพื้นที่
บอกให้อาบัติปราชิกแล้วสั่งให้ศึกทันที
นางเนทิพย์ก็ได้คุยทางโทรศัพท์กับผู้สื่อข่าวเรานะคะว่า
คือจากการตรวจสอบแล้วเนี่ย พระในคลิปคือพระครูขันติกาญจนคุณอดีตเจ้าอาวาสวัดน้ำลาดเหนือจริงๆ
ก็เลยให้ศึกไปเลยเพราะเอาจริงคุณก็ขาดจากความเป็นพระตั้งแต่เสพเมถุนแล้ว
วันนี้บ่ายสองโมงศึกไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเส้นไม่ใหญ่แล้วนะคะ
นี่ค่ะ เจ้าตัวสึกแล้วนะคะ มีพระวิมลสุชาโตเป็นผู้ทำการลาสิกขาให้ที่วัดทุ่งกว้าง ครับ
พอเราไปดูบรรยากาศที่วัดน้ำลาดเหนือค่ะชาวบ้านเนี่ยเขาก็จับกลุ่มคุยกันเลยคุณคิง ฮะ
นี่ เปิดคลิปอะเปิดคลิปดูแหละ คือเขาจะดูว่ามันใช่จริงไหม ดูอะไร โอ้โห
คือชาวบ้านบางส่วนส่วนใหญ่เลยแหละเขายังไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นพระอาจารย์หนาว
ก็เลยดูคลิป เออเพราะเขาบอกว่าบางมุมมันก็ไม่เหมือนอะบางเสียงมันก็ไม่ไม่คล้ายอะ
คือเท่าที่เห็นมาพระอาจารย์เนาแกเป็นคนเงียบๆนะแกก็เป็นคนดีอะลองฟังนะคะ พี่ป้านาอาที่มันดูผิดนะนะ คือไม่เชื่อ มันพูดยากไม่ได้ เราจะชวน สู้แต่ เขาไม่เขาเขาไม่ยอมสู้เพราะเพราะอะไรถึงเขาไม่ยอมสู้พอเขาพอเขาผิดจริงหรือพอเขา แบบไหนเราถามว่าเขาผิดไหมเขาก็บอกแล้วนั่นแหละพี่ ถ้าท่านไม่ผิดนะไม่ แล้วส่วนมากชาว บ้าน
ส่วนใหญ่ชาวบ้านที่นี่เชื่อไหม คือทุกคนในหมู่ ไม่เชื่อไง
เนี่ยตอนเนี้ยที่มันดูคลิปเนี่ยที่ว่าเนี่ยพี่ป้านาอาที่มันดูคลิปเนี่ยนะ
คือไม่เชื่อว่า หลวงพ่อจะทำอ่า อืม ว่า ไม่ใช่ ว่าจ่าหนาวไม่มีพุง

แต่พอทุกคนเห็นคลิปนี้ค่ะ พระบางรูปนั่งอ้าปากค้างช็อกไปเลย
รูปถึงกับสายหัวแล้วก็พูดไม่ออก
ก็ให้เป็นการตรวจสอบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำนักพุทธกันไปแล้วกันนะคะ